วันนี้นะคะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ตำรวจต้องจัดกำลังรักษาความปลอดภัย

นายชูวิทย์กระมวลวิสิตนะคะไปที่นั่น
นายสันทนาประยูณรัฐไปที่นั่น

แล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
อะไร
สวัสดีครับ ต่อสวัสดีครับ อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้มาทำอะไรครับพี่

คุณสันทนะลงจากรถปุ๊บ
นะคะชูวิทย์ปรีเข้าไปเลย
คนติดตามคุณสันทนาต้องเข้ามาล็อกคอ

ตำรวจต้องมาแยกสองคนออกจากกัน

ระหว่างที่นายสันทนากำลังยืนให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว
คุณชูวิทย์ก็ยืนตะโกนท้าทายนะคะในคลิปตอนสัมภาษณ์เนี่ยก็ยังได้ยินเสียง
คุณชุวิตตลอดเวลาเลยนะคะตรงนั้น

นะอารมณ์ขึ้นค่ะถึงขั้นตะโกนท้าทายกลับไปแล้วขู่จะแจ้งความเอาผิดเพิ่ม

กล้องบังแผนซ้ายไปหน่อยสิจ๊ะแม่ช่างภาพ
แล้วจนกระทั่งแบบว่าต้องมีการตอบโต้
แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วนี่อย่าลืมนี่กองบัญชาการตำรวจนคร

ค่ะ โอ้โหนี่มาพร้อมเลยนะในมือนั่นอะไรรู้ไหมนั่นน้ำมันมวยนั่นน่ะ นี่นวดมาแล้วเลยอ่าเพราะ เพราะว่ามีนวมมาด้วย
โอ้โหคุณชูวิทย์เนี่ยเอานวมมาด้วยเอานวมสีแดงมาให้ใน

ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมเห็นเขามา สามสิบ กว่าปีนะเห็นทุกร่องรอยเห็นหมด
เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าจะไปเชียร์เขาสนับสนุนเขาก็เชียร์ไป
แต่บอกด้วยนะถ้าเคยเห็นเขาก่อนผม มาคุยกับผม
แต่หลังจากที่ผมได้เห็นเขามาเนี่ย ไม่ต้องบรรยายแล้ว
บอกแล้วกันแดงถ้าแดงไม่ยุติไม่จัดการปัญหานี้
เดี๋ยวแดงกับพี่ต้องคุยกันอีกรอบเหมือนครั้งนั้นที่แดงกับพี่คุยกัน
คุณสันทนาให้สัมภาษณ์ก็ยังเสียงคุณชูวิทย์ก็ยังอยู่นะยังยังพูดอยู่
จะกลัวอะไร จะกลัวอะไรผม
อย่าท้าผมที่อื่นเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะมีหมารอบกัดหรือเปล่า
ผมบอกให้นะผมให้มันยี่สิบคดีเลย
แต่คดีที่มันจะแพ้ผมก็คือบนศาล
แล้วทำไมต้องเป็นที่นี่ทำไมต้องเป็นวันนี้
ผมกำลังจะสงสัยว่าทำไมคุณชูวิทย์ถึงเข้าไป

เพราะว่าวันนี้นะคะในสันทนาเข้ามายื่นหนังสือทวงถามความคืบหน้า
คดีที่เขาฟ้องคุณชูวิทย์กับพวกเก้าคดี
แล้วก็มีคดีที่แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
นายพันธวัฒนาวิสุทธิ์หรือว่าน็อตกองสลากพลัส

คุณชุวิตก็รู้สิก็มาดักรอนะคะ
ส่วนตำรวจก็พอเดาสถานการณ์ออกเหมือนกัน
ก็จัดกองกำลังรักษาความปลอดภัยกันที่นี่ตั้งแต่เช้าอะค่ะ
และภาพก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ล่ะค่ะ

มีอีกฝ่ายที่ไหนก็จะมีอีกฝ่ายไปดักรอที่นั่น
ต้องตามดูกันฮะ